ต่ออีกหนึ่งที่ไปดูพิธีเบิกเนธพระพิคเนตยี่สิบห้าล้านบาทเขา
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดระยอง
มาจ้า
ไปจังหวัดนี้ต้องลงท้ายด้วยฮิ ใช่แล้วน่ารักจริงดิฉันชอบ
ไปที่วัดหนองแฟบนะคะอยู่ที่ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เขามีการจัดพิธีนี่คือเป็นพิธีสงฆ์ก่อนนะ
พิธีสงฆ์แล้วก็พิธีบวงสวงองค์พระพิคเนธเพื่อความเป็นสิริมงคล
มีคุณไตรพบวงไตรรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
เป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีเบิกเนธ
และสมโพธิองค์พระพิคเนสวนประจำวัดหนองแฟบนะคะ
แล้วก็มีประชาชนมีเกจิพระชื่อดังเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
แบบที่เห็นนี่เลยการจัดสร้างองค์พระพิคเนสวนประจำวัดหนองแฟบ
ได้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีนะคุณ
ซึ่งได้ยอดเงินรวมทั้งหมด ยี่สิบล้านเจ็ด
หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง บาท ยิ่งใหญ่มากอลังการ เข้าใจเป็นล้าน
หลักสิบหลักร้อยนี่แหละ ใช่ค่ะก็คือเขาก็จะนำเงินมาสมทบก่อสร้างองค์พระพิคเนศวร
แล้วก็สร้างแล้วเสร็จใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น
เป็นองค์พระพิคเนสวนที่องค์สีดำเมื่อกี้เห็นไหม
หน้าตักกว้างหกเมตรสูงแปดเมตรนะคะ
เป็นองค์ที่มีความงดงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นองค์เนี่ยค่ะปางยืนแบบนี้ยืนประธานพรนะคะ
ก็เลยมีประชาชนเดินทางมาร่วมพิธี
มากราบไหว้สักการะโอ้โหเยอะมาก
และไม่ลืมที่จะขอพรในเรื่องของความสำเร็จร่ำรวยขอโชคขอลาบกันด้วย
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพระพิคเนธเนี่ยเป็นองค์เทพที่ประธานเรื่องของความสำเร็จนะคะ
แต่ว่าความสำเร็จมันไม่ได้ได้มาจากการขอพรเฉย
มันได้มาจากการที่เราลงมือทำด้วย
แต่นี่อันนี้คือช่วงที่ทำพิธีเบิกเนธอยู่
อย่างที่เห็นไปเห็นไหมองค์ใหญ่แบบนี้เลย
กายสีดำนะฮะนุ่งห่มเครื่องสีทอง
มีโอกาสไปที่จังหวัด
ระยองก็ลองไปสักการะองค์พระพิฆเนศที่นี่ดูนะ ใหญ่มากเลยนะองค์ใหญ่องค์ใหญ่ องค์ใหญ่องค์ใหญ่เลยเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลย ใช่ เรื่องของพระพิฆเนศนะ ไปกราบไหว้ดูสักครา
ที่ระยองนะคะ